แล้วพูดถึงความ world class อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญเลยนะคะ
ก็คือฟ่านปิงปิงนางพญาแดนมังกรนักแสดงชื่อดังระดับฮอลลีวูดนะคะ
เมื่อวานนี้เธอบอกเลยว่าสวยติดตราตึงใจมาก
แฟนไปรอเธอแน่นเลยค่ะนักข่าวแทบจะทุกสำนักเลยนะ
ไปรอนี่เลยยิงแฟลตที่เธอขอถ่ายรูปเก็บภาพมาหน่อย
แล้วก็ไม่ผิดหวังจริงนะคะบอกเลยว่าวินาทีที่เจอเธอเนี่ย
สวยจริงนะคะสวยตามสไตล์แบบเอเชียของเรานี่แหละ
ซึ่งตัวเธอเองนะคะก็ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังจริง
นาทีที่เธอปรากฏตัวบนพรมสีน้ำเงินด้วยชุดเดรสสุดหรูเลยนะคะ
ก็ทำเอาช่างภาพนะสาดแฟลชรัวชัตเตอร์กันกระหน่ำเลย
คอนเฟิร์มจากภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นกันตอนนี้นะคะดูดิสวยจริงเลยนะคะ
หลังจากที่เธอร่วมงานเปิดตัวเสร็จเรียบร้อยนะคะ
กับสื่อมวลชนเพียงไม่กี่สำนักเท่านั้นนะคะ
ว่าเธอนั้นมีโอกาสมาเมืองไทยหลายครั้ง ทั้งถ่ายหนังแล้วก็พาครอบครัวมาเที่ยวค่ะ
ประเทศไทยสำหรับเธอเป็นประเทศแรกๆที่เธอมักจะนึกถึงเวลาที่อยากจะพักผ่อนนั่นเองค่ะ
ซึ่งการมาเมืองไทยครั้งนี้ของเธอนะคะก็รู้สึกอบอุ่นกว่าทุกครั้ง
เพราะว่าทุกคนดูแลเธอดีมากเลยค่ะ
ก่อนจะทิ้งท้ายด้วยการอวยพรให้แฟนชาวไทยมีความสุขกับปีใหม่นี้อีกด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงเธอกันสักหน่อยค่ะ

เล่าบรรยากาศเมื่อวานกันสักเล็กน้อยนะคะ
เมื่อวานเธอเดินมาคนเดียวเดินมาเด่นเลยค่ะ

คุณออร่านะมีตั้งแต่หัวจะหลดเท้านะคะ

ก็ได้เห็นภาพบรรยากาศสดไปพร้อมกับคุณที่อยู่ในงานด้วยนะครับ
ก็ได้เห็นฟ่านปิงปิงคือมีคอมเมนต์เยอะมาก
บอกว่าโอ้โหผิวหน้าแบบดีมากผิวดี
หน้าจริงแบบเงาเหมือนกระเบื้องเลย

สำคัญนะสาวไทยของเราก็มีความสามารถนะ

คุณฟ้าปิงปิงเป็นภาษาจีนด้วยนะเออเก่งจริงๆ